คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
เขาบอกว่าสองสามีภรรยาอยู่ที่ชัยนาธก็กะว่าจะทำแกงแกงส้มเอาไปขายนะคะ
แต่เขาบอกว่าพอทำเสร็จปุ๊บลองชิมดูทำไมมันขม

ไม่ได้ใส่อะไรผิดในตามสูตรทุกอย่างแต่ทำไมมันขม
ทำหลายทีค่ะต้องเททิ้งตลอดเลยก็เลยแปลกใจตั้งกล้องเอาไว้
ปรากฏมาเจอภาพนี้ค่ะเป็นป้า ป้าที่เรียกว่าแม่ด้วยนะ

ใช่ค่ะป้าเอาฟ้าทลายโจรมาใส่ในหม้อแกงส้ม
นี่คือครั้งแรกนะคะเอาฟ้าทลายโจรมาใส่ลงไปก่อนในแกงส้มเนี่ย
ไม่ใช่ครั้งแรกเท่านั้นนะมีครั้งที่สองด้วย
ครั้งที่สองเอาน้ำยาล้างมือไปเทใส่หม้อแกงส้ม
มันก็ขมทั้งสองหม้อนั่นแหละค่ะสองสามีพันรยา
ก็เลยบอกเอาไปขายไม่ได้แล้วต้องเททิ้งทั้งหม้อค่ะ
หลังจากนั้นนะคะสงสัยก็เลยตั้งกล้องเอาไว้ปรากฏ
พอได้ภาพนี้ค่ะเอาภาพนี้ ป้า ป้าดูคลิปนี้สิ
แล้วป้าใช่หรือเปล่าป้าก็ต้องบอกว่าใช่แหละค่ะ
เพราะเป็นป้าจริงนะคะป้ายอมรับทุกอย่างเลย
เหตุผลที่ทำเพราะไม่อยากให้เขากับแฟนลืมตาอ้าปาก
หรือได้ดีกว่าหลานอีกคน โอ้ยเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
สองคนนี้ก็เลยต้องย้ายออกจากบ้านเลยค่ะแล้วไปแจ้งความไว้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้เขายังเชื่อว่าป้าทำของใส่ลักษณะเป็นคุณสัยเป็นความเชื่อค่ะ
เพราะว่ามีร่างทรงปู่แขกที่เขานับถือ
ทักบอกว่าป้าเนี่ยเป็นคนทำของใส่มาแล้วสี่ถึงห้าครั้ง
ล่าสุดนะคะแฟนยังไปเจอผ้าขาวห่อกระดูกอีกด้วย
งานนี้ชาวเน็ตเขาเข้ามาดูคลิปนี้นะคะเพราะว่าคนที่เจอเรื่องเนี่ย
เขาเอาคลิปนี้ไปลงในติ๊กต๊อกนะคะพอชาวเน็ตมาเห็นเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ
บอกทำไมล่ะทำไมไม่ตักแกงเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปพิสูจน์
แล้วก็จะได้เป็นหลักฐานมัดตัวป้าบางคนบอกว่านี่เป็นเรื่องครอบครัว
พูดไปก็ลำบากแต่ขอให้กำลังใจและให้ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกจะดีกว่า
และบางคนก็บอกว่าป้าไม่น่าทำแบบนี้เลยและนอกจากนี้ยังบอกว่า
ไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะใช่ครั้งแรกนะคะ
น่าจะเคยทำแบบอื่นอื่นมาก่อนแล้วด้วยค่ะ ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบหน่อย
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปหาเจ้าของโพสต์ด้วยนะคะ
เขาอยู่ที่ห้องเช่าในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธก็มาพบในบอลกับนางสาววา
ที่กำลังเตรียมของเนี่ยค่ะจะทำขายช่วงเย็นเพราะว่าเขาขายอาหารกัน
นางสาววาบอกว่าย้ายมาอยู่บ้านในบอลเนี่ยเพราะว่าเขาจะมาอยู่กับป้าที่แฟนเรียกว่าแม่
เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย วันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนี่แหละ ค่ะ
เป็นคนตั้งกล้องไว้เองเพราะว่าของหายก็บ่อย มากดเปิดดูโอ้โห
เห็นเลยป้าเอาอะไรมาใส่ในหม้อแกงส้มนะคะก็เลยลองชิมดูรสชาติคือขมมาก
พอไปถามก็ทำท่าอึ้งอ้ำอึ้งไม่ตอบอะค่ะจนในที่สุดไปบอกว่า
ฟ้าทลายโจรกับน้ำล้างมืออ่านายบอลบอกว่าตัวเองเพิ่งออกจากเรือนจำมาห้าเดือน
ไม่รู้ค่ะว่าป้าเนี่ยไม่ชอบแฟนของเขาหรือเปล่าหรือไม่ชอบอะไรในตัวแฟนหรือเปล่า
อืม เพราะว่าทะเลาะกันมาตลอดพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกินไปนะคะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ พยายามสร้างตัวเองนี่แหละเขาก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร
ไม่ชอบลูกสะพ้ายหรือว่าไม่ชอบ กิริยาท่าทางผม ทีนี้ก็ คุยก็ว่า
ทะเลาะกันก็มาพักนึงแต่ก็ไม่ได้ดังได้ด่าเขา
เพราะเขาก็เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กนะครับ จนมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
มันไม่ไหวจริงนะพี่ มันก็สุดจะทนมาทำกับเราอย่างนี้
มันไม่ใช่เราเพิ่งเริ่มสร้างตัวสร้างอะไรอยู่ แย่ครับ พี่ก็ที่พี่รัก
คุณคุณคุณป้าไหมครับ ถ้าถามจริงๆผมก็รักแกนะครับ ครับ
แต่มาแกมาทำกับผมอย่างนี้มันไม่ใช่เหมือนว่าแก รักหลานลำเอียงเอาว่าง่าย
รักฐานที่คนมากกว่ากลัวผมจะไป ได้ดีกว่าหรืออะไรประมาณนี้ของเขา
ความคิดเขาไปถามเขาว่าใส่อะไรลงไปเขาก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
เขาก็ยังไม่ไม่ค่อยตอบอะไรมากนะคะ จนเพื่อนพี่ชายของแฟนเข้ามาคุย ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเขาใส่ฟ้าทลายโจรลงไปบวกกับน้ำล้างมือค่ะ
ใช่แล้วฟ้าทลายโจรที่ใส่ลงไปแฟนเอายาเบื่อปูไปโรยเพราะว่ามันมีบุ้งอยู่
ช่วงน้ำท่วมบุ้งมันจะเยอะอะค่ะมันก็เลยผสมลงไปด้วย
พอเรากินเข้าไปคือเราชิมเข้าไปเยอะรสชาติมันแปลก
กินพอสักพักนึงรู้สึกแน่นหน้าอกปวดท้องขึ้นมาค่ะ
ค่ะและอย่างที่บอกไปด้วยเนี่ยทั้งคู่ก็เล่าว่าก่อนวันเกิดเหตุ
เจอผ้าขาวห่อกระดูกใต้ที่นอนก็ทะเลาะกันใหญ่แล้วก็เลยย้ายออกมาเลยนะคะ
เมื่อวานเย็นยังมีอาการเจ็บท้องเหมือนโดนมีดกรีด
ก็เลยไปหาป้าอีกคนที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เหมือนกัน
ให้เขาช่วยปรากฏว่าป้าคนนั้นก็ท่องคาถาปัดเป่า
ดึงของออกมาเป็นคล้ายๆตะขอค่ะ
แล้วก็เลยไปอาบน้ำมนต์ที่วัดต่อซึ่งหลังจากนี้ทั้งสองคนบอกว่า

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากฟังอีกความอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
ก็พยายามไปที่บ้านของคุณป้านะคะ

ว่ามันเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไง

ปิดเงียบเราก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลจากทางอีกฝั่งหนึ่งมานะคะ
แต่จริงเราก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากคุณป้านะคะ